ตบเป็นอย่างอื่นที่ที่ว่าแบบว่าแปลกที่สุด
เขาแปลกเขาแปลกเขาหึงสา

ก่อนแสดงลิเกก็มานอนคู่กัน

เขาบอกเป็นผัวเมียกันมาแอบดูหลังเวที

กุ้งมาเล่นลิเกกับจิ้งหลีดตอนไหนตอนกุ้งอายุ
บอกว่าพี่ชายเกิดอุบัติเหตุ

เล่นลิเกเป็นแต่ชอบร้องเพลง

ตอนนี้พอพี่ชายลองจากคุณแม่กุ้งเสีย

มีเยอะเลยอันนี้เรื่องจริงเพราะว่า เขาบอกว่า อยากเอาไปเลี้ยงไหม
ไม่ต้องลำบากไอ้ลิเกให้เล่นไป
จะเอารถเบนซ์ออกรถเบนซ์ให้
ซื้อบ้านเป็นสิบล้านก็ซื้อให้

ทำไมอะ ทำเองได้ ทำได้
มาร้องเพลงลูกทุ่งกันตอนไหนอะ ตอนที่
ใครร้องก่อน จิ้งหรีดหรือกุ้งกุ้งเนาะ กุ้งร้องก่อน
ใช่กุ้งเขาออกเขาออกเพลงนี้ค่ะขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอใช่
แล้วก็ไปร้องในสถานีหนึ่งซึ่ง เป็นสถานีลูกทุ่งอืม
เราก็ไปเชียร์หลาน คุณยุวดีบุญครองเนี่ย
มีความรู้สึกว่า เขาเล่นคู่กันเขาต้องร้องเพลงได้
เขาก็เลยว่าจิ้งหรีดขาวอยากเป็นนักร้องไหมก็อยากเป็นอะไรเงี้ย
จับเซ็นสัญญาเลยเดี๋ยวนั้นเลยแล้วบอกว่า
ฟังหนูร้องก่อนไหมหนูร้องร้องลิเก ร้องเพลงไม่เก่ง
เขาบอกร้องลิเกได้ก็ร้องเพลงได้
ตั้งแต่เด็กจนโต เดิน ทาง มาแล้วเนี่ยไปไหนไปไปมากี่ประเทศโอ้โห ไปไหนมาบ้าง
เจ็ดเจ็ดตำบลไงเป็นคนเจ็ดตำบลเข้าใจไหม บุคคลผู้เดินทางตลอดชี เออ
เรียกว่าบุคคลเจ็ดตำบล อืม เอาง่ายๆนะคะช่วงที่เล่นคู่กับกุ้งเนี่ย

สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยนะ มีงานทุกคืน
ขนาดช่วงหน้าฝนก็ยังไม่ค่อยหยุด มีงานตลอดจริงๆ

ถ้าเดินทางยิ่งเดินทางคุณยิ่งรวย

เวลาดวงมีเคราะห์มีภัยให้ไปข้ามน้ำข้ามทะเล

ผมยังไม่ได้หมายถึงว่าไปต้องไปต่างประเทศนะ
ผมแนะนำนะไอ้เดินทางเนี่ยก่อนจะฟันทงเนี่ย

แล้วก็ข้ามกลับใช่ไหมครับไหว้พระวัดโพ
คือคือชิดให้มันข้าม แล้วระหว่างผ่านท้องน้ำ มันช่วยได้จริง
ดึงผมขาวหรือผมสักเส้นหนึ่ง
ทุกโศกโพยภัยเขาฝากกับท้องน้ำไปด้วยนะจ๊ะ

ก็ตัวเองทำอยู่เรื่อยก็ไม่รู้เหมือนกันก็ดีขึ้น
ถ้าอย่างนั้นเรามาฟันทงว่าราศีไหน
ราศีที่ในช่วงนี้เดินทางแล้วรวยเดินทางแล้วเห็งได้แก่
ชาวราศีพิจิกษ์และราศีธนูฟะทุง
จากชีวิตของคุณ นางเอกลิเกมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจนมาเป็นนักร้องค่ะ ค่ะ
ที่จริงแล้วมันก็ใช้เสียงเหมือนกันมันก็ใช้ acting เหมือนกัน
แต่ทำไมคุณบอกว่าการร้องเพลงเนี่ยมันไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยค่ะตอนตอนแรกคิดว่าอุ้ยร้องลิเกได้ยากกว่าตั้งเยอะ
ใช้เอื้อนใช้เอ่ยได้มากกว่าใช่ป่ะ
พอเข้าห้องอัดจริงไม่ร้องเพลงแล้วก็ร้องไห้แทน
เพราะว่าเสียงมันแหบมากอะค่ะช่วงช่วงที่เรามีงานหนักมากๆ
ปีทั้งปีก็แสดงลิเกทั้งปีและจะต้องเข้าห้องอัด
บางทีเข้าตีสองตีสามพอเข้าปั๊บ

มันไม่มีเสียงอะพอร้องร้องไปร้องไห้ดีกว่า
ในที่สุดเพลงแรกของเราก็ประสบความสำเร็จ
ต้องบอกว่า สิบเอ็ด เพลงแรกครบแล้วเพลงสุดท้าย
เพราะว่าอัลบั้มหนึ่งมีสิบสองเพลงหาไม่ได้ทำไงดี
ค่ายมีคนที่ร้องเพลงเร็วไว้แล้ว
หนึ่งเพลงคือฮัทเชยที่รักร้องว่า
สุดท้ายเพลงที่สิบสอง สิบสองเลยค่ะเขาร้องไว้แล้ว
แต่คนคนนี้ร้องเพลงช้าเพราะ
เขาบอกว่าเอาเพลงนี้มาให้จิ้งหลีดขาวให้มันเต็มอัลบั้ม
สรุปแล้วฮัทเชยที่รักจะร้องยังไง
แล้วเราเป็นคนพูดเหนือเขาบอกว่าครูครูเพลงบอกว่า
จิ้งหลีดร้องเหน่อร้องแบบที่เราเป็นอย่างนี้
ไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องไปประดิษฐ์อะไรเยอะ
ร้องแบบเป็นเรา บ้านๆ อืม
พอร้องฮัทเชยฮัทเชยเป็นจิ้งหลีดขาวจริง
และแจ้งเกิดฮัทใช่ที่รักเลย

เปลี่ยนจริง ๆ แล้วมีคนรู้จักกลุ่ม ในในกลุ่มลิเก
พอฮัทเชยที่รักมารู้จักเกือบทั่วประเทศ
แต่ในขณะนั้นที่ดังก็คือในช่วงฟองสบู่แตก

แปลกว่าคนอื่นเนี่ยฟองสบู่แตก
บางคนเนี่ยเราจะได้ยินว่าหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว
แต่คุณกลับมีเงินมีทองมากขึ้นในช่วงฟองสบู่

กับคุณจิ้งหรีดขาวในห่วงช่วงเวลานั้น

ในรอบนี้นี่กับนี่ที่มาวันนี้นะคือ
คือเห็นดวงแล้วมันเกิดความชื่นใจไง
พอเราดูดวงปุ๊บโอ้โหจะซวยดีกว่า

โอ้โหนี่มันเข้าเกณฑ์จะมีโชคใหญ่
โอ้โหนี่มันเข้าเกณฑ์จะดังใหญ่นี่หว่า

ถ้าอย่างนั้นถามเลยตอนนี้ออกสายโจ๊ะแล้ว

เกิดมาเพื่อโด่งดัง

เพราะมีดาวสุพะ

ฐานเดิมเนี่ยมันบอกว่า

คำว่าชื่อเสียงในความหมายของผมคือติดตราตึงใจ

เอาเอาสีพึ่งทาปากหน่อยดิไปปากนี่นี่เดี๋ยวเออนี่

ที่เอามือไปหุงกวนสีพึ่งเลยอะ

ถ้าเกิดไม่เป็นไปตามนี้เนี่ยตำราหมอดูสั่นสะเทือนเลยนะ

พิควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสารา
คือพระราหูต้องจรต้องพระเสาในพื้นชะตาเดิม
จะเกิดโชคใหญ่ในชนะสาสถาผล
ถามว่ามันเกิดขึ้นง่ายกับคนคนหนึ่งไหม
ไม่ง่ายแต่คุณจิ้งหลีดขาวลักษณะอยู่ราศีพิจิก
มีดาวราหูกุมแต่เดิม
จากนี้ไปจนถึงกลางปี
ต้องดังสถานเดียวฟัน

ดาวช่วงนี้มันก็เหมือนกับช่วงปีสามแปด
มันเป็นมันคล้ายในบางมุม
ราศีไหนอดทนอีกสักนิด
คุณอาจจะเป็นแบบว่า ม้ามืดมาแรงอยู่ดีรวยแบบไม่รู้ตัว
เดสไลน์ของเคราะห์ของคนไทย
มันจะสิ้นสุดประมาณสิงหากัญญาปีสองพันหก
แล้วเวลามันฟื้นฟุบนะคุณจับไม่ทันหรอกครับ

ทุกราศีตอนนี้คุณไม่ต้องไปสนใจเลยนะ
ว่าคุณจะเป็นอย่างไรแต่ให้คุณคิดว่า
คุณต้องเริ่มต้นทำอะไรเพื่อการเริ่มต้นตรงนี้
จะไปรองรับผลที่จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางปีสองพันหกสิบ
ถ้าใครตัวนี้เออเดี๋ยวไปรอตรงนั้นไปรอตรงนู้น

ราศีเมษราศีพิจิกเหตุผลเพราะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว

กำลังจะเปลี่ยนแปลงดังนั้นตั้งแต่บัตรนี้
ดูท็อกทะลุดาวจะตั้งตัวก่อนใคร

โดยเพราะชาวราศีเมษกับพิจิก
เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเหนื่อยยากไม่ต้องไปสนใจ
ตั้งตัวตั้งตนมั่นคงฟ้าเปิด

นี่ นอกจากร้องเพลงแล้วทำธุรกิจอย่างอื่นบ้างไหมฮะ

ชุดลิเกที่เราใส่ใส่แล้วไม่อยากขายให้คนมาเช่า
ชุดแดนเซอร์ชุดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

สรุปแล้วทำครบวงจรแล้ว
เจ้าบ่าวเจ้าสาวชุดราตรีทำครบแล้วค่ะ

ต้องถามอาจารย์ลักษณ์ว่าหนูทำถูกต้องไหม

ใช่ทำสบู่ทำมานานแล้วค่ะ

ไอ้ที่พูดอันแรกเลยเนี่ยแหมโดนมากเลย

แล้วก็ขยายตัวไปถึงเรื่องของการจัดงานแต่งค่ะ

เครื่องสำอางของสวยงามต้องหยุดทันทีนะ

แล้วมันก็มาบีบดวงชะตาเรา
เราได้ดีมีสุขมีชื่อเสียงจากงานเพลง
จากงานเป็นลิเกจากอะไรอย่างนี้
อยากจะฝึกสิตัวเองน่ะมันมีฤทธิวิเศษเนี่ย
ทำไมไม่ไปฝึกที่จะแหล่หรือว่าร้องไห้
ที่เกี่ยวข้องกับการทำขวัญนาคหรืออะไรอย่างอื่นอีกมากมาย

เปิดโรงเรียนนะสอนให้ความรู้หรืออะไรแบบนี้เออ

ไอ้เปิดได้เปิดได้ค่ะแต่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากต้องบอกว่ามันเหนื่อยมากจริง แต่ถ้า แหล อืมการสอนคนเนาะ

ทำขวัญเนี่ยมีโครงการจะทำ

ให้เลือกเอาสุขภาพกับความรักคุณจะเอาอะไร

ส่งผลให้ดาวราหูเนี่ย ในพื้นชะตาของดวงชะตาเนี่ยนะ

สุขภาพและปัญหาถูกลาหูกุมอยู่กับจุดเกิดราศีพิจิก

เริ่มต้นตั้งแต่โรคประสาทคิดมากขี้กังวลวิตกไมเกรนความเครียดประสาทนั่นเอง
ข้อที่สอง โรคที่เกี่ยวข้องกับตาหูจมูกปากคอ

เป็นโรคที่มักจะเป็นโรคที่เรียกว่าขี้หมูลาขี้หมาแห้ง
เป็นเป็นหายไม่หายขาดเป็นแล้วกังวลเครียดกลับมา
ไม่พักผ่อนก็มาอะไรแบบนี้เข้าใจไหม

เป็นไทรอยด์แบบไม่มีพิษจะเกี่ยวอยู่ตรงนี้แหละ
เนี่ยบางที ทาน แล้วเราควบคุมมันยังไงคะรักษา
ยารักษาหมอบอกต้องพักผ่อน ไม่ได้เป็นพิษ
คือสุดท้ายเจาะเลือดดูรู้เลยเป็นไทรอยด์

คือมันมีอยู่ช่วงนึงที่ไม่ได้ไปเล่นกับลิเกกับกุ้ง
พักช่วงหนึ่งเพราะเป็นซีสต์ช็อกโกแลต

เป็นสองโรคเลย เป็นไทรอยด์
เส้นเสียงอักเสบมากต้องผ่าเส้นเสียงนะ
ตอนนั้นไม่พูดยังพูดไม่ออกเลยค่ะ
แล้วสองต้องผ่าช็อกโกแลตซีสต์

นั่นแหละ นั่นแหละ เออ อันเนี้ยจบ
ผ่าไปแล้ว อันนั้นผ่าไปแล้ว จบ
แต่ไอเนี่ยที่เกี่ยว อันนี้ไม่จบ ไม่ใช่
ไม่จบไม่จบ เดี๋ยวเครียดก็มาพักผ่อนน้อยก็มาอีก

โรคประสาทไม่จบครับโรคประสาทเป็นโรคประสาทตลอดเวลาครับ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

เวลาทำงานเนี่ยจริงจังมาก
จริงจังมากเวลาไปพร้อมแดนเซอร์อะไร
ทุกอย่างต้องเป๊ะ ดูแลเสื้อผ้าหน้าผม

แม้แต่สคริปต์เพลงทุกอย่างต้องออกจากความคิดของเราหมด

เรียกว่ากลับมาเป็นสาวออร์แกนิกมากขึ้น ค่ะ

ออกกำลังกายทานน้ำเยอะทานผักผลไม้เยอะพิเศษเลย

คนนี้ซุ่มซ่ามหรือก็มีเคาะตลอดชีวิต
แล้วก็บางครั้งก็หนักแต่เขาก็แค้วคลาดตลอดนะ

เล็กๆเลยคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนที่หาปลา

เหมือนว่าเรือเล็กๆก็จะไปผูกกับเรือโยง

ผู้จัดการขับขับไปแล้วเราเงยหน้ามาอย่างเงี้ย

จากนี้ไปอุบัติเหตุแบบนี้จะมีอีกไหมคะ
คือเขาเป็นคนที่มีเคราะห์กรรมบางอย่าง

มันก็มีสิทธิ์จะเกิดได้ตลอดเวลา
ความรักในดวงชะตานี้คือ

ดาวสุกไปอยู่ราศีมังกรในพื้นชะตาเดิม
เป็น ดาวคู่ศัตรู
แปลว่ามีความรักที่เป็นไปไม่ได้